พี่ดาวบอกว่าเดี๋ยวพาไปทำดอกไม้
เมื่อวานนี้ไปดูแล้วว่าดอกไม้ที่จะเอาไปมอบให้วันวาเลนไทน์เนี่ยทำมาจากต้นสโหน่
แต่ทีนี้แล้วขั้นตอนล่ะเข้าช่อมันเป็นยังไง

แหมก็อยากให้ตื่นเต้นอยากให้ตื่นเต้น
เอาดูก็ได้ให้ดูเลยก็ได้

ขอไปดูใกล้ๆหน่อยนะไม่แน่ใจเห็นเห็นเสื้อคนอยู่แวบๆ

อ้าว เอ้านี่ไงเจอ
สวัสดีค่ะ

ปอกย้อมสีมาแล้วเรียบร้อย
วันนี้อยากจะมาทำดอกไม้ที่มีดอกเดียวในโลก
ที่ใครก็ไม่เคยเห็น
แค่แค่แค่รั้วกั้นนี่ทำไมไม่เปิดประตูเข้าไปคุยกันครับ

เยอะไง
สวัสดีอย่างเป็นทางการพี่จินตนาค่ะ

โอ้โห หลายดอกเลยอะ

หนูย้อมมาพี่เขาบอกว่าให้หนูมาทำดอกกุหลาบ
ยากไหมคะดอกกุหลาบ

งั้นวันนี้หนูทำดอกกุหลาบนะ

มาได้เวลาทำดอกไม้กันแล้ว
ว่าแต่พี่จินตนาจะให้ใครสอนหนูทำดอกไม้คะ

สวัสดีค่ะพี่กุ้ง
อันนี้ก็คือมือหนึ่งของกุหลาบค่ะ

มือหนึ่งขาดไปแล้วค่ะตอนปอกเปลือกค่ะ

เดี๋ยวหนูสังเกตว่าตอนที่หนูทำมาน่ะ

ค่ะแล้วมันหยิกได้ยังไงคะเนี่ย
พี่ก็จับมันขยุ่มเข้ามา

นี่เกือบได้แล้วค่ะ
พี่กุ้งมันมันมันไม่เหมือนดอกกุหลาบ
มันเหมือนมันเหมือนงูเห่าคุยกันยังไงก็ไม่รู้ค่ะพี่

อันนี้ต้องใช้ประมาณกี่กีบคะ

สิบหกกีบ เพราะว่ามันเป็นไซส์ห้าเซน
เอาหนูได้แล้วขั้นตอนต่อไป

เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม
พร้อมแล้วที่จะส่งให้กับลูกค้านะคะ

เอาไปรวมกับคนอื่นเลยอุ๊ย

พี่ขอแยกไว้ก่อนหน่อยนึงนะ

ลูกค้าเขาคงคิดว่าโอ้โหมันสวยเกินไป

ถ้าเขาสั่งแบบนี้มาพี่ผลิตไม่ทันเลยนะ
เพราะแบบเนี้ยพี่ทำไม่ค่อยเป็น
จากดอกกุหลาบแสนสวย
มาเป็นดอกลาบิเยอร์

แหมโยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย

จ้า ขอเรียนทำดอก
วีล่าด้วยนะคะ คุณป้าชื่ออะไรคะแนะนำ

ข่าวเขาเงียบหายไป สองสาม ปีเลยนะ
หนูก็คิดว่าไปได้ดีนะ
ใช่ไหมคะใช่ อ๋อไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ค่ะ

ยากไหมคะคุณป้า จริงนะ ไม่ยากค่ะ
เอาเริ่มเลยค่ะ อย่างแรกเขาเรียกว่าอะไรคะการทำแบบนี้
เนื้อสโหน่เอามาปั้น
โอ้โห คุณผู้ชม ต้องปั้นจากแบบนี้ให้เป็นแบบนี้

เซ็นนะ ทำอะไรต่อคะ จ้า

ยงใหม่เลยค่ะ โอ้ยนั่นก็ไกลไป

สั่ง งั้นหนูเอาคะน้าหมูกรอบ หมูจากแทงนู้นเลยเหรอคะ ตามลูกค้าสั่ง อ๋อ ตามลูกค้าสั่งอ้าวคุณผู้ชม
หลังจากที่เป็นแบบเนี้ยเสร็จหมดเรียบร้อย

ไม้ดึงดอกเบนเยลล่า
เยียวบีล่า โอ้ย เยียวบีล่า
พอดึงรัดแล้วเขาก็จะบานออกเป็นแบบนี้เลย

แล้ว โอ้ พอหรือยังคะ เห็นไหมดอกเยอบิล่าฝีมือดาวสวยอยู่นะ

ดอกเยบีร่า ดอกกุหลาบ ดอกมะลิอื่นๆ

ต้องขอบคุณเจ้าแม่ของที่นี่ก่อนนะคะ

พี่ท้าให้ไปจัดช่อดอกไม้เลยค่ะ
โอ๊ย ถ้าหนูทำดอกเดียวได้
หนูก็ทำเป็นช่อได้

จัดสวยก็เชิญมาจัดช่อเลยค่ะ

สีขาวด้วยละกันสีขาวน้อยแล้วว่ะ

เป็นยังไงคะรับคำท้าเราก็ต้องทำได้เหมือนกัน

ต้องไปถามคณะกรรมการว่า
ได้ไหมฝีมือเนี่ยผ่านเปล่า
จัดเสร็จแล้วค่ะได้เวลามาถามกรรมการแล้ว
ช่อนี้สวยไหมถ้าสวยยกมือขึ้น

สวยสรุปว่าสวย

ค่ะ นี่ค่ะ รับไปเลยค่ะ

ขอบคุณค่ะ

การจัดช่อของเขานี่เป็นงานฝีมือจริงเลยนะคะ
งานทำดอกไม้จากต้นสโนไม่ธรรมดานะ

ขายในประเทศและส่งออกต่างประเทศ
ปีละหนึ่งล้านบาท
สร้างรายได้ดีมากๆเลยนะคะ
ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชม
ไปบุกไปตะลุยที่ไหน

ชุมชนต้องแชร์
สวีดัสสวัสดีค่ะ ตี้อะ

ไม่น่าจะใช้เดี๋ยวหนูเอาไปฝากพี่โจดีกว่า

เนี่ยคุณคุณจะได้ใช้เร็วๆนี้นะ ไป นี่ค่ะ

เอามาให้คุณผู้ชมดูเลยนะว่า

ซูมเข้ามาคุณผู้ชมจะเห็นว่า

แต่ละเกลียดเนี่ยมันบานแบบไหน
คนละแบบกับแบบที่เคยเห็นมา

แต่ละรายละเอียดนี่คือเขาใส่ใจสุดเลยนะ
แล้วสีจะเป็นลักษณะสีพาสเทล

มีเบอร์โทรขึ้นไหมมีโปรโมชั่นอะไรให้ไหม
เดี๋ยวมาบอกมาบอกเบรกหน้า
เอ้ย เอาเอาเอานี่แหละชุมชนต้องแชร์เรื่องดีๆแบบนี้เล่าสู่กันฟัง